บอกเวลาที่เราไปเที่ยวที่โบราณสถานต่าง

พวกเศษก้อนหินเศษซากโบราณสถานที่มันปรักหักพัง

ใช่เพราะเขาบอกว่าบางคนเก็บมาเนี่ยเจอดีค่ะคุณผู้ชม
เจอดีที่ว่าป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุก็มี

จนสุดท้ายเนี่ยจะต้องเอาเศษซากเอาก้อนหินต่างเหล่านั้นมาคืน
คราวนี้มันก็เกิดขึ้นที่บ้านกู่ศิลาขันที่อำเภอห้วยแถลงที่โคราชนะคะ
โดยนายศิวเสกสินโทรำประหลัดอาวุโสอำเภอห้วยแถลง
แล้วก็นายมนูลศักดิ์แสงสุขผู้ใหญ่บ้านกู่ศิลาขันเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่นี่เลยค่ะ

คือปรางกู่ศิลาขันดูสิคุณสืบสกุล
จริงที่นี่เนี่ยนะเขาเป็นปราสาทเก่าแก่อายุสองพันกว่าปี
ชาวบ้านเนี่ยนะคะรวมถึงพระพิสุในต่างจังหวัดเนี่ย
ที่เขาเดินทางมาเที่ยวชมปรางกู่ศิลาขัน
ก็มีบ้างแหละหยิบพวกก้อนหินติดไม้ติดมือไป
หยิบเอามาเก็บไว้กับตัวเอง
คิดว่าเออพอมาอยู่กับตัวเรามันก็จะเป็นสิริมงคลละมั้ง
ทีนี้ค่ะท้ายที่สุดเอาไปได้ไม่เท่าไหร่
ต้องเอามาวางคืนไว้ที่ด้านหน้าวัดบ้านกู่ศิลาขัน
ซึ่งนายมนูศักดิ์แสงสุขผู้ใหญ่บ้านกู่ศิลาขันก็บอกนะคะ
บอกว่าสถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์นะ

ไม่มีใครกล้าที่จะขโมยข้าวของต่างที่อยู่แถวนี้กลับไปเลย

มันจะเจอเรื่องราวลี้ลับที่มันก็ยากจะพิสูจน์
ก็เลยจะต้องเอามาคืนเพื่อให้ชีวิตเป็นปกติสุข
นี่เห็นไหมผู้ใหญ่บ้านถือให้ดูเลย
มันขนาดพอดีมือจะเก็บใส่กระเป๋าไปก็ง่าย

คนที่แอบเข้ามาในโบราณสถาน
แล้วก็มาหยิบซากต่างพวกนี้ไป
อาจจะเจอเรื่องราวต่างได้

ก็ยังอยู่ในช่วงสำรวจบูรณะซ่อมแซม
ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีของหมู่บ้าน

น่าจะเป็นที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ของยุคพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ซึ่งเป็นผู้สร้างประสาทหินพิมาย
พอชาวบ้านแล้วก็พระจากต่างถิ่นหยิบก้อนหินไป
เจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ

จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลประสาท
ไปทำให้ครอบครัวของคนที่หยิบหินไปเนี่ยไม่มีความสุข
ทีนี้ก็เลยต้องแอบเอาก้อนหินทั้งหมดมาส่งคืนไว้ที่หน้าวัด

เวลาไปชมโบราณสถานต่างให้ความเคารพ
อย่าลบหลู่กันแล้วก็อย่าหยิบสิ่งของพวกนี้ไป
เพราะว่าส่วนหนึ่งมันถือว่ามันเป็นการทำลายโบราณสถาน
แล้วก็เรื่องลี้ลับต่างที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ด้วย
ใช่ฮะหรือว่าไปตามเส้นทางธรรมชาติไปป่าไปเขา
ก็ปล่อยให้พวกดอกไม้ต้นไม้เขาอยู่แบบนั้น
อยู่ตามธรรมชาติเก็บแค่ความรู้สึกดีกลับมา
อีกอย่างหนึ่งที่เก็บมาได้เก็บภาพถ่ายมาได้ค่ะ